ช่วงเลขคลิกชีวิตตอนนี้อาจารย์ปอนฟ้าเลขลิขิตอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ

มีกลิ่นตุ่นิดนึง แล้วก็

ถูกต้องค่ะหลายคนเรียกร้องมาว่าอาจารย์มาอยู่ช่วงแรก
วันนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ
เรื่องราวเกี่ยวกับการตั้งราคาสินค้าครับค่ะ
บนป้ายสินค้าให้กระแทกใจผู้ซื้อมากที่สุดค่ะ
เหมาะสำหรับคนทำมาค้าขายมากไม่เสียเวลาค่ะ
และอันนี้เราก็อนุญาตให้คุณผู้ชม เขียนเข้ามาถามได้ด้วย ว่า อ่า ครับ ค่ะ
ราคาสินค้าของคุณปัจจุบันอย่างเช่นของคุณขาย สองร้อยสามสิบ บาท

จะได้มีการตั้งตัวเลขที่ดูเป็นมงคลและดึงดูดใจลูกค้าด้วย

คุณผู้ชมท่านไหนที่ขายอะไรอยู่นะคะ
ถามอาจารย์ปองมาได้ว่าสมมุติขายกระเป๋าราคาสองร้อยเก้าสิบนี่เหมาะไหม
อาจารย์จะได้ดูให้ว่าราคานี้จะปังจะกระแทกใจลูกค้าหรือเปล่า
แต่ว่าจะมีเลขอะไรที่จะเกี่ยวข้องบ้างคะ

หลักการก็คือป้ายราคาสินค้าเนี่ย
จะดึงดูดสายตาของผู้ซื้ออยู่แล้ว
มองไปว่าราคาเท่านี้เท่านี้น่าซื้อไหม
แต่มันจะมีตัวเลขกลุ่มที่ทำให้
ใช้พลังของตัวเลขในการดึงดูด
แล้วอยากซื้อรู้สึกเพลินเพลินสบายใจที่จะจ่ายตังค์ ค่ะครับ
กลุ่มตัวเลขนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นเลขหกเลขเก้านะคะ
สอง เก้า หก หก สาม หก สาม เก้า หก เก้า กลุ่ม นี้จะค่อนข้างจะทำให้เรากระตือรือร้น อืมนี่ไง
ตื่นเต้นกับการที่จะแบบควักเงินออกจากกระเป๋า
เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันอดใจไม่ไหวต้องซื้อทันที
ใช่ค่ะแล้วก็อีกกลุ่มนึง
ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขที่ใจใหญ่ใจนักเลง
กล้าจ่ายกล้ากินกล้าใช้
และออกมัวเมานิดนึง
คือเหมือนกับว่าเพลินมึน
แต่ว่ากล้าจ่ายให้เพื่อนฝูงให้คนรักนะคะ
ก็ยังต้องมีเลข สอง แปด เจ็ด แปด แปด เก้า ประกอบค่ะ

ค่ะใช่เลย
แล้วคราวนี้เราก็มาดูตัวอย่างง่ายๆ อธิบายนิดๆนะคะ
ก็อย่างเช่นถ้าคุณขายขนมเครื่องดื่มหรือว่าของสวยงามเนี่ย

อาจจะขนมปกติเคยขาย ห้า บาท

แต่ค่อนข้างจะใช้ความรอบครอบเยอะไปหน่อย

เนี่ยทำให้กระตุ้นความอยากได้ตื่นเต้น
แล้วอย่างเลขอย่างถุงละ สองร้อยหกสิบหก บาทเนี่ยโอ้โหยิ่งดีเลย

คือใจอ่อนอยากจะซื้อ
นี่ยิ่งชิวใจเลยใจเลยทำนองนี้นะคะ
แล้วเรามายกตัวอย่างวัตถุมงคล
อย่างที่เราจะเห็นว่าจะมีพระเครื่องมีอะไรที่เขาเนาะ

เพราะอย่าลืมว่าเลขเก้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
นะคะ สองแปดเก้า อ่าเราดูซิ สองแปด นี่คืออะไร

และยังเกี่ยวกับเรื่องของความแคล้วคลาดมงคลด้วย

อย่างเช่นรถยนต์ บ้าน นะคะ อืม ค่ะ
ก็สมมุติราคา หกแสน หกแสน ขึ้นไปละอะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ส่วนใหญ่นะที่เห็นนะคะอาจารย์บ้านหรือต่างเนี่ยจะเป็น

ห้าจุดเก้า หกจุดเก้า ล้านอะไรต่าง
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเก้าก็เป็นเลขมงคลอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ถ้ายิ่งแบบได้ผสมรวมกับเลขใจใหญ่
การกระตุ้นที่อยากซื้ออีกนะคะ
อาจจะเป็นคอนโดเอาเป็นคอนโดแล้วกัน
สองล้านแปดแสนสองหมื่นอะไรประมาณนี้

อันนี้อันนี้เราใช้เทคนิคของความรุ่มหลงมัวเมาเข้ามาด้วย

ส่วนหนึ่งก็อยากจะเข้าไปสวีทกัน
บ้าง บางคนก็อยากจะ ใช่ นะคะ สวยงามด้วย
แล้วก็แบบมีคล้ายพลังแรงขับต่างที่อยากให้เข้าพักโรงแรม

สองร้อยหกสิบหก บาท แน่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเอ่อเหมือนกับไปเป็นครอบครัว แต่ว่าครอบครัวใหญ่ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ทำนองนี้ค่ะนี่คือตัวอย่างนะคะ ครับ ค่ะ ค่ะ ครับ นี่คือ
ตัวอย่างเท่านั้นนะคุณผู้ชมก็ลองไปปรับใช้ดูกับ
ตัวเลขพวกนี้ถ้าคุณผู้ชมทำอาชีพค้าขายตามที่ขายอยู่ก็มีขอ

ใช้ตัวเลขนี้ไปปรับใช้ดูได้ ใช่ค่ะมาดูคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาซิเร็วไหม รวดเร็วทันใจจริงๆนะคะท่านแรกคุณช้างใช่ เร็ว
ไปดูคุณช้างก่อนด้วยกันคุณช้างนี่ทำอาชีพค้าขายหมายเลขโทรศัพท์
ท่านนี้คุณช้างเป็นยังไงฮะ
คุณช้างรวยแล้วค่ะ ว้าย

ใช่ คือคุณสุชาก็เปิดมาด้วยเรื่องของการโกยทรัพย์ด้วย ดีจังเลย
เก้าหกเก้า ขายอะไรเราไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเงินเข้าแน่ๆคนคนนี้นะคะ
แล้วก็เป็นคนที่กระตือรือร้นในเลข เก้า สาม รู้จักค่ะ ครับ
รู้จักวิธีเอาชนะคู่แข่งต่างๆ
แล้วก็สามห้าถ้ามีลูกน้องก็ดูแลลูกน้องได้ด้วย
เพราะด้วยความมีอำนาจบารมีส่วนตัวนะคะ

เขาก็รู้จักวิธีใช้เงินวิธีเก็บเงิน
อย่างเก้าสองเนี่ยยิ่งขายของศิลปะ
หรือว่าการพูดจากับลูกค้ามนุษยสัมพันธ์ดีมากค่ะ ครับ

คนนี้เป็นช่างตัดผ้านะครับชื่อว่าคุณชายเล็ก

ไปท่านนี้นะครับชายเล็กนะครับ

ห้า สี่ ห้า หก ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ
เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก อาจารย์ปอครับเป็นไงฮะ

เกือบดีเกือบดีแต่ก็ไม่ได้เสียรุนแรง
นะคะที่เหตุที่บอกว่าไม่เสียรุนแรงเกือบดี
เพราะว่าศูนย์ห้าอะไรที่มีศูนย์อยู่ในเจ็ดตัวหลังเบอร์โทรศัพท์
ค่อนข้างจะมีผลเสียในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ
แล้วก็จะทำให้คุณได้รับอะไรได้อย่างไม่เต็มที่

แต่ว่า ศูนย์ห้า เนี่ยเอาจริงๆ ศูนย์ห้า และ ห้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นเลขดี
เป็นเลขของสติปัญญาเป็นเลขของความรอบครอบนะคะ
แต่ว่าบังเอิญมันมาอยู่ในเจ็ดตัวหลัง

เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาอยู่เล็กน้อย

เรื่องดีเรื่องดีถือว่าดีดีในเรื่องฉลาด
ด้วย เก้าสี่ หัวไวมากค่ะ ทันคนไม่ค่อยโดนใครหลอกหรอกค่ะ ครับค่ะ
อย่างห้าสี่ก็เหมือนกันเป็นคนที่ฉลาดไหวพลิบ
และผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
นี่ก็ชีวิตสบายมีทรัพย์สินต่อยอดได้
แบบนี้รวมแล้วควรจะเปลี่ยนหรือควรจะใช้เหมือนเดิมดีฮะ
คือถ้าเราไม่สบายใจเพราะ ไปห่วงเรื่องว่า ค่ะ
อาจจะทำมีส่วนให้เกิดความเจ็บป่วยได้
เพราะว่าศูนย์เป็นดาวมริตยู
มีแรงพลังอยู่แล้วในด้านไม่ดี
ถ้านานๆไปเรารู้สึกว่าเราระแวงระแวง
หรือเราไปตรวจร่างกายแล้วเจออะไรเนี่ยเราก็เปลี่ยน
แต่ก็คือไม่ต้องปัจจุบันทันด่วน
พอจะถือต่อไปได้อยู่แล้ว

คือถามว่าควรเปลี่ยนไหมก็ควรจะเปลี่ยน

ถ้าสบายใจก็ใช้ต่อได้เหมือนกันนะคะ
และก็ย้ำคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ต้องการตอบคำถามอื่นก็ติดตามในโซเชียลของอาจารย์แล้วกันนะคะ